มีคดีที่เกิดขึ้นกับนักท่องเที่ยวสาวชาวอังกฤษนะครับในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต
โดยเธอไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านแล้วก็ตำรวจบอกว่าถูกผู้ชายคนหนึ่งข่มขืนนะครับ
เหตุการณ์นี้นะครับเป็นนักท่องเที่ยวสาวชาวอังกฤษนะครับที่ไปแจ้งความว่ามีชายชาวไทย
ที่เจอกันที่บริเวณบาร์บริเวณหาดราวัยหาดในหารจังหวัดภูเก็ต
ก็มีการดื่มกินด้วยกันหลังจากนั้น พอเธอตื่นขึ้นมาอีกวันหนึ่งพบว่า
ไม่ได้อยู่ในห้องพักตัวเองอยู่ในสภาพคล้ายกับโดนข่มขืน
ก็เลยมาขอความช่วยเหลือมาแจ้งตำรวจนะครับตำรวจก็เลยตรวจสอบและดำเนินคดีนะครับ
วันนี้ตำรวจภูเก็ตแล้วก็สพฉลองเจ้าของพื้นที่
ก็ไปจับกลุ่มผู้ต้องหามาได้แล้วแล้วก็ร่วมกันแถลงข่าวนะครับ
ผู้ชายที่ถูกกล่าวหาเป็นผู้ต้องหาในขณะนี้ก็คือ
เป็นผู้ที่ถูกแจ้งข้อหาข่มขืนกระทำชำราวนักท่องเที่ยวสาวชาวอังกฤษ
โดยไปจับกลุ่มได้ที่ห้องพักไม่มีเลขที่ใกล้กับหาดในหานตะมนราวัยอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต
นักท่องเที่ยวสาว วัย ยี่สิบสี่ ปีนะครับเป็นนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษมาแจ้งความ บอกว่านายอำนาจอายุ สี่สิบ ปีเนี่ยไปข่มขืนเขา
โดยเล่าว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อคืนวันพระฤหัสสบดีที่แปดที่ผ่านมา
เธอไปเที่ยวดื่มกินตามบาเบียต่างๆในพื้นที่ของหาดในจังหวัดภูเก็ตนะครับ
แล้วก็ ไปเจอแล้วก็นั่งดื่มกินกับนายอำนาจหรือว่านายไม้
หลังจากนั้นก็ให้ขี่รถจักรยานยนต์ของ ตัวนักท่องเที่ยวสาวเองเนี่ย
เขาก็ขี่รถจักรยานยนต์ของเขาแล้วก็นั่งเที่ยวสาวนั่งซ้อนท้ายไป

แต่ว่านายไม้เนี่ยพามายังบ้านที่เกิดเหตุแล้วนักท่องเที่ยวสาวชาวอังกฤษเขาบอกว่าเขาก็หลับไปเพราะว่าเขาเมา ค่ะ
รู้สึกตัวอีกทีนึงพบว่ากำลังถูกในไม้ล่วงละเมิดทางเพศ
ด้วยความตกใจก็จึงปัดป้องแล้วก็ต่อสู้แล้วก็วิ่งออกมาขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านที่อยู่ใกล้ที่เกิดเหตุ
ก่อนที่จะไปแจ้งตำรวจนะครับ ซึ่งชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ที่อยู่ในจุดเกิดเหตุเนี่ยเขาบอกว่าเหตุการณ์นี้
เขาก็เห็นนักท่องเที่ยวสาวชาวอังกฤษออกมาตอนเช้า สักเจ็ดโมงเช้า วิ่งมาขอความช่วยเหลือว่าถูกข่มขืน
สอบถามบอกว่ามาเที่ยวลำพัง มาพักที่ที่พักแห่งหนึ่งในพื้นที่ตำบลกรณ
แต่ว่าคืนก่อนเกิดเหตุคือคืนวันพฤหัสเนี่ยไปพบกับผู้ชายแล้วก็พาขี่มอเตอร์ไซค์จะไปส่งที่พัก
แต่ว่าไม่ได้ไปส่งพาไปที่ไหนก็ไม่รู้ตื่นมาก็เหมือนกับว่าตัวเองเนี่ย ถูกล่วงละเมิดทางเพศแล้ว

แล้วก็เหมือนกับโดนกระทำสภาพเขาก็ร้องไห้มาค่ะเขาร้องไห้มาแล้วก็เดินมาหาช่วยค่ะแล้วก็เหมือนขอความช่วยเหลือว่าโดนโดนทำร้ายมาโดนเหมือนกับโดนกระชากแล้วก็เหมือนกับโดนกระทำชำเราแล้วก็เหมือนกับให้เราช่วยเหลือเขาซึ่ง
ซึ่งคนที่เขาบอกให้ไปส่งเนี่ยเป็นผู้ชายไทย แล้วก็ผู้ชายคนนั้นก็บอกว่าจะไปส่งเขาที่บ้านนะคะ
จากจากการที่ได้คุยกับฝรั่งนะคะแต่แต่ปรากฏว่าไม่ได้ไปส่งเขาที่ที่พักค่ะ
ก็คือพามาที่เนี่ยค่ะหนูก็ไม่แน่ใจว่ามาพามาในบริเวณไหน
ค่ะ แต่ว่าน่าจะเป็นบริเวณที่แถวแถวกับร้านร้านที่หนูอยู่เนี่ยค่ะเขามาบอกว่าปวดท้องอยากเข้าห้องน้ำแล้วก็นั่งคุยกันกับพี่ผู้ชายที่เป็นคนแปลภาษาให้เขาก็บอกว่าเขากลัวติดโรคเอดส์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทีนี้เราก็ทำอะไรไม่ได้ก็ประสานทางเจ้าหน้าที่ตำรวจให้มา
ตำรวจพอได้รับแจ้งนะครับก็ลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วก็ส่งตัวนักท่องเที่ยวผู้เสียหายไปตรวจร่างกาย
เก็บหลักฐานเก็บ ดี เอ็น เอ เอาไว้นะครับแล้วก็สืบสวนในพื้นที่จนรู้ว่าผู้ก่อเหตุคือนายอำนาจอัธจักรเนี่ย
ก็ ขออนุมัติศาลจังหวัดภูเก็ตออกหมายจับนะครับตอนนี้ก็ถูกแจ้งข้อหาดำเนินคดีแล้ว
ปรับตั้งแต่ แปดหมื่น บาทถึง สี่แสน บาท ทีนี้พอจับตัวนายอำนาจได้ก็ไปสอบปากคำ
นายอำนาจเล่าเรื่องให้ฟังเหมือนกันบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยเขาเจอกับผู้เสียหายที่บาร์แห่งหนึ่งในพื้นที่
ก็นั่งดื่มกินกันจนได้ที่ประมาณนึงนะคะ
แล้วก็พากันกลับไปที่ห้องเช่าของตัวเขา
จากนั้นเขาถือโอกาสที่ผู้เสียหายกำลังเมาไม่ได้สติ

แต่นายอำนาจบอกกับตำรวจนะคะว่าเขาไม่ได้ข่มขืน

แต่นักท่องเที่ยวสาวยืนยันบอกว่า
มีอวัยวะเพศด้วยเธอถูกข่มขืนเธอ ว่าอย่างนั้นครับ
ทีนี้ก็ต้องไปดูผลตรวจของแพทย์

ถ้าหากว่ามีการล้างทำความสะอาดก่อนเนี่ย
มันก็เป็นไปได้ที่จะไม่เจออสุจิในร่างของผู้เสียหาย

ล้างแล้วจริงเพราะว่าเธอกลัวว่าเดี๋ยวจะมีการติดโรค

ไม่ได้มีเรื่องของการทำร้ายร่างกายไม่ได้มีร่องรอยของการทำร้ายร่างกายนะคะ
แต่จากพฤติกรรมที่เธอวิ่งออกมาน้ำตานองหน้า

มันชัดเจนว่าเธอไม่ได้ยินยอมในพฤติกรรมนั้น
เพราะฉะนั้นวันนี้ตำรวจก็ได้นำตัวผู้ต้องหาไป

รวมถึงนัดสืบพยานสัปดาห์หน้าเรียบร้อยแล้วค่ะ
ก็ต้องไปว่ากันตามพยานหลักฐานนะแต่ตามพฤติกรรมเนี่ยตำรวจบอกว่า
ถ้าเขายินยอมเขาคงไม่วิ่งออกมาร้องห่มร้องไห้ขนาดนี้
ขอความช่วยเหลือแจ้งความแต่เขาบอกเขาเมา
เพราะฉะนั้นหลายคนเนี่ยจะไปคอยฉวยโอกาสใช่ไหม
เวลานักท่องเที่ยวชาวต่างชาติหรือว่าจะคนไทยก็แล้วแต่เนี่ย
ที่เขาไว้ใจอย่างนี้ชาวต่างชาติเขาเห็นเป็นคนไทย
เห็นว่าอัธยาศัยดีเป็นเพื่อนกันเพราะเขามาเที่ยวคนเดียว
ก็นั่งดื่มกินอยู่ด้วยกันเดี๋ยวยูจะขี่จักรยานยนต์ไปส่งไอที่ที่พัก
แต่ปรากฏว่าก็ใช้จังหวะนี้ที่เขาเมาเนี่ยไปฉวยโอกาสเขานะครับ